เคยคิดสั้นนะป้านะ แล้วอะไรถึงทำให้เราตัดสินใจว่าไม่ทำ เคยคิดสั้นอยู่ค่ะ
แม่บอกว่าตัวเจ้ากรรมนายเวรของป้าก็คือลูกชายให้ป้าสู้ต่อไปอย่าไปฆ่าตัวตายนะลูก
อภินิหารมีจริงค่ะป้าสมัครรายการนี้มาปีครึ่งนะคะ
ทีมงานก็โทรไปป้าก็รู้สึกว่า
ชีวิตของป้าก็ยังได้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ป้าไม่เคยคิดเลยว่าโลกใบนี้
สิ่งดีๆมีอยู่เสมอแล้วก็มีอยู่ตลอดเวลาด้วยนะคะ

จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ

เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย

สู้ชีวิตได้ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
สู้กันมานานแล้วแล้วก็ยังคงสู้กันต่อไปตอนนี้เป็นช่วงที่สู้แล้วมีความอิ่มบุญเป็นพิเศษ
เพราะว่าตอนนี้ชื่อว่าร้องได้ให้บุญ
ช่วงนี้นะคะจัดพิเศษนะคะโดยเฉพาะเลยทีเดียวนะคะมอบพิเศษสำหรับให้ผู้เข้าแข่งขันที่สมัครเข้ามาที่ไม่สามารถร้องเพลงได้ด้วยตัวเองนะคะ
เราก็จะมีพี่ศิลปินดารานะคะตบเท้าก้าวเข้ามาช่วยกันร่วมบุญเต็มที่เลยนะคะ
ร้องครบสิบเพลงหยิบเลยหนึ่งล้านบาท
ผู้สมัครมาในรายการของเราที่ไม่สามารถร้องเพลงได้เองเนี่ย
มีเยอะมากจริงแล้วก็ตกอยู่ในสภาวะลำบากที่ควรค่าแก่การได้รับการช่วยเหลือจริงนะคะ
เหมือนคุณป้าสุพรที่อยู่กับเราตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะคะ
บอกได้เลยว่าคนนี้เป็นอีกคนนึงเลยที่ไม่สามารถร้องเพลงได้แต่ว่าเรื่องราวชีวิตของเธอช่างเข้มข้นเหลือเกิน
แต่โชคดีนะที่ได้คนคนนี้มาเป็นคนที่ร้องเพลงแทนให้
มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับคุณฝนธนสุนทรครับเชิญครับ
สวัสดีครับฝนครับ ค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ครั้งที่สองแล้วนะคะสำหรับบนเวทีร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตของเรา
พี่ฝนเองเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวแทนของคุณป้าสุพรที่จะมาแข่งขันบนเวทีของเรา
ครั้งที่แล้วได้เจอเธอไปบ้างแล้วได้ทราบเรื่องราวชีวิตของเธอไปแล้ว
วันนี้ค่ะเดี๋ยวอยากจะให้คุณผู้ชมแล้วก็พี่ฝนด้วยย้อนดูภาพชีวิตเรื่องราวของคุณป้าสุพรกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ

ป้าชื่อป้าสุพร นามสกุลตัวสะอาด อายุ ห้าสิบสาม ปี เป็นคนจังหวัดสุรินทร์มาทำงานในกรุงเทพ
รับจ้างทั่วไปค่ะ ทุกวันนี้ป้าใช้ชีวิตเล่ร่อน ต้องไปหานอนตามหัวลำโพง ตามถนนที่มีคนนอนเยอะๆป้าก็ไปนอน
ไปนอนก็มีกระเป๋าใบหนึ่งเสือพลาสติกยี่สิบบาทไปปูแล้วก็นอน
พอเที่ยงคืนเขาจะปลุกไปเอาข้าวมากินค่ะมีคนมาแจกข้าวเที่ยงคืนพอได้ตีสามเขาไปเรียกให้ไปเอาข้าวมาแจกอีก
ทำอย่างนี้เป็นประจำทุกวัน น้ำท่าบางครั้งก็ไม่ได้อาบ ต้องไปอาบในห้องน้ำที่ก็สิบบาทเราก็ไปอาบได้ เราก็อยู่อย่างเงี้ยมาเป็นประจำ
ป้าอยู่บ้านไม่ได้เพราะลูกเป็นโรคทางจิตประสาท
คิดว่าแม่เป็นคนอื่นแล้วก็ จะทำร้ายแม่ ป้าก็หวาดกลัว ป้าก็เลยนอนกับลูกไม่ได้ลูกก็อยู่สบายแต่แม่ก็ต้องไปเล่ร่อนเหมือนคนจรจัดคนหนึ่ง
ป่วยเป็นบ้านหมุนค่ะน้ำในหูไม่เท่ากันก็หยุดงานทีนี้เขาก็เลยบอกว่าให้ป้าหยุดเขาได้คนใหม่แล้วตกงานเป็นเดือนกว่าแล้วค่ะ
ติดค่าเช่าบ้านก็เนี่ย
เดือนแล้วก็บอกว่าป้าให้เดือนสุดท้ายแล้วนะมันเยอะแล้วป้าก็เครียดไม่รู้จะหันไปทางไหนนะคะ
บางครั้งป้า มีเงินอยู่ห้าสิบบาทป้าต้องให้ลูกกินป้ายอมอด
พอตื่นเช้ามาป้าป้าต้องคิดแล้วว่าจะต้องเอาข้าวที่ไหนให้ลูกกินเพราะว่าป้าต้องบดยาใส่ได้หาให้ลูกกินเป็นแกงร้อนๆมั่งยาแล้วจะได้ละลายยาทั้งโรงพยาบาลศรีอยุธยาคือทานไปแล้วมันมันจะหลับมันจะสงบไม่กินเขาก็จะอาละวาดหนักกว่าเดิมอะป้าก็กลัวกลัวเขาจะเอายาให้ป้ากินป้าก็เลยต้องหนีเร่ร่อนมาอยู่เหมือนคนจรจัด
ว่าจะรักษาลูกนี่ก็ลูกลูกเป็นอย่างนี้ก็รักษาไม่ได้ก็ จ่ายแต่ค่ายา
ล้านหนึ่งอีกอีกล้านหนึ่งก็พันห้า
เอามาเลี้ยงลูกส่งข้าวตอนเช้ากับตอนเย็นนะคะ
รวมที่เป็นหนี้ค่าข้าวสามเจ้าห้าพันบาทรวมเป็น
ถ้าใช้หนี้หมดป้าก็จะพาลูกกลับไปอยู่ที่สุรินทร์นะ
ขอต้อนรับป้าสุพรนะครับ
ผู้ใช้เวลาทั้งชีวิตอุทิศให้กับอาหารและยาของลูก
สวัสดีครับ อยากมาหาใช่ไหมอยากมาก่อน
ป้าไม่เคยคิดเลยว่าโลกใบนี้ ยังมีสิ่งดีเหลืออยู่ค่ะ
มีค่ะ มีมีสิ่งดีๆ มีอยู่เสมอแล้วก็มีอยู่ตลอดเวลาด้วยนะคะ
อย่าท้อนะคะ วันนี้ทำให้ป้าได้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ

คือพอเปิดมาปุ๊บนะคะก็พุ่งเข้ามาเลย
พุ่งเข้ามาเลยเพราะว่ามีความในใจที่อยากจะเอื้อนเอ่ยนะคะ
ก่อนหน้านี้คุณป้าคิดว่าสิ่งที่เผชิญอยู่มันมันหนักขนาดไหนสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งอย่างเราในโลกใบนี้คุณป้า
หนักมากค่ะบางครั้งก็ไม่อยากจะอยู่ค่ะอยากจะ ฆ่าตัวตายนะคะ
อยู่ไปก็ไม่มีใครมาช่วยเหลืออะไรเราได้เพราะว่าเราตัวคนเดียวค่ะทุกอย่าง
เคยคิดสั้นนะป้านะเคยคิดสั้นอยู่ค่ะ
แล้วอะไรถึงทำให้เราตัดสินใจว่าไม่ทำ
แม่บอกว่าตัวเจ้ากรรมนายเวรของป้าก็คือลูกชายให้ป้าสู้ต่อไปอย่าไปฆ่าตัวตายนะลูก
นึกถึงคำแม่บอกคำนี้แหละค่ะ ที่แรกป้าก็ท้อแล้วจะไม่อยู่แล้วค่ะ
แต่ว่า มารอภินิหารมีจริงค่ะป้าสมัครรายการนี้มาปีครึ่งนะคะ
เดี๋ยวนะคะนานมากคุณป้าสุพร ใครแนะนำคะ
มีเพื่อนบอกป้าก็เลยเขียนกองสมัคร ค่ะส่งจดหมายมาค่ะส่งรูป ครับส่งจดหมายมา
ตอนแรกที่ป้าสมัครมาแล้วติดต่อกลับไปแล้วป้าร้องเพลงไม่ได้
แล้วเขาบอกว่าถ้าร้องเพลงไม่ได้ป้าไม่มีสิทธิ์มาในรายการตอนนั้นรู้สึกยังไง
สิ้นหวังแล้วไม่มีโอกาสแล้ว แต่พออยู่มาไม่นานทีมงานก็โทรไปป้าก็รู้สึกว่า
ชีวิตของป้าก็ยังได้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ว่ามีความหวังขึ้นมานะคะ เหมือนมีความหวัง ครับ
หลังจากนี้ไม่ว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่ค่ะโอกาสข้างหน้าเบื้องหน้ายังมี
ถ้าฟ้าเปิดขอให้ป้าไปเจอยาดีลูกชายหายช่วงท้ายของชีวิตของใครก็ตาม
พยุงกันไปในทิศทางที่ดีขึ้นเหมือนวันนี้ป้าเจอคุณฝนธนสุนทร
เธอคนนี้จะพยุงให้ชีวิตของป้าดีขึ้นด้วยเกมบนเวทีของเราค่ะ
งั้นพี่ฝนคะวันนี้พร้อมที่จะเริ่มเกมกับพวกเราเลยไหมคะ

อินโทรเพลงที่สามมาเลยครับ
อืม เอาละ

นะคะลิ้นจะพันกันอีกไหมคะ

ชื่อเพลงรถแฮรถยู่
รถแห่นี่หมายถึงว่าที่นักร้องที่ร้องบนรถแห่ใช่ไหม

แต่อันนี้รถแห่ของเด็กน้อย

ตีกองกันรอบหมู่บ้านอะไรอย่างนี้
ความน่ารักมีแต่ว่าต้องการความเนื้อด้วย

แต่ว่า ร้องได้

แล้วเห็นเด็กไง

โอ้ใจร้ายน้องไม่ดับฝันน่ะ
ตอนนี้มาถึงจุดนี้แล้วคุณฝนก็มีสิทธิ์ที่จะทำได้หลายอย่าง
ก็ได้สู้ก็ได้ตัวช่วยก็ใช้ได้
แต่อย่างแรกตอบผมมาก่อนครับฟังอินโทรไปแล้วนะครับ
สำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาทคุณฝนจะสู้หรือจะหยุดครับ

ใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ด้วยครับ

ด้วยป้าสุพรมีอะไรจะพูดกับพี่ฝนไหมคะก่อนจะร้องเพลง ขอให้คุณฝนสู้ๆค่ะ ค่ะ
ค่ะ สู้เพื่อครอบครัวนะ เอาครับเพลงที่สามครับเพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลง มาครับ โชคดีค่ะ
ชึงปอชึงชึงชึงปอชึงชึงปอชึงชึงชึงปอชึงชึงปอชึงชึงชึงปลองปลองปลองปองชึงปอชึงชึงปอชึงชึงชึงปอชึงชึงปอชึงชึงชึงปอชึงชึงปอชึง
จึง เอากระป๋องมาเฮ็ดเป็นกลองชุดกลองท่อมเป็นคุฟ้าหมอเป็นแช
กระเดื่องละกะละมังอีแม่เอาล้อมเป็นรถแห่อยู่ตีอ้อมบ้าน
เทิงตีเทิงร้องห้องใส่จนไทยบ้านอยากไล่เอิ้นป้อยเอิ้นนา
หาลังเทือกะโยนสักกะเบือมาแถมย่องว่าบักนักดนตรีใหญ่ ปลองปลองปลองปองจึงปะจึงจึงปอจึงจึงจึงปะจึงจึงปอจึงจึงจึงขอเพลงยังก็ได้ปลองปลองปลองปองจึงปะจึงจึงปอจึงจึงจึงปะจึงจึงปอจึงจึงจึงคอยจัดให้ตามใจ ว่าแต่ขอละจัดให้ทันทีขอเพลงก็ฟรียินดีจัดให้ รถแห่รถอยู่ทำการแสดงยาม
พากันม่วนเบิดบ้าน ปลองปลองปลองปองชึงปะชึงชึงปองชึงชึงชึงปะชึงชึงปองชึงชึ